คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เรามาติดตามความคืบหน้า

แล้วก็ล่าสุดค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาแถลง
เปิดรายชื่อ เก้า ดารา ใช้คำว่าล็อตแรกก็น่าจะได้
ที่จะต้องเข้ามาให้ปากคำกัน

หลังจากที่มีการสอบปากคำผู้ต้องหาในคดีนี้ทั้งหมดแล้วเสร็จเนี่ยค่ะ
ติดตามเรื่องนี้กันกับคุณพลอยสจิฤทธิสินนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะพลตำ

ก็ได้มีการออกหมายเรียกเก้าดารานะคะเข้ามาพบ
เพื่อที่จะให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนภายในต้นเดือนหน้าค่ะ พลตำรวจเอกวีระชัย

ตรวจสอบคลิปวีดีโอจำนวนสิบคลิปด้วยกันนะคะก็สามารถรวบรวมนักแสดงทั้งหมดค่ะ
ที่มีรายชื่อเป็นพรีเซนเตอร์และรีวิวสินค้านะคะโดยมีการทำคลิปวิดีโอของบริษัทเม
สกิมจำกัดค่ะซึ่งกำลังถูกดำเนินคดีอยู่ในขณะนี้
โดยรายชื่อนะคะประกอบไปด้วย หนึ่ง ม้าออนภากฤษฎีค่ะ
ได้รีวิวสินค้าชิโนบิค่ะสายป่านสุพิญญาอภิญญาวาสนะคะ
ได้รีวิวสินค้าครีโอ เมพิชนาสาขากรรีวิวสินค้าเมโซหน้าใสและครีโอ
เจสซี่วาดนะคะได้รีวิวสินค้าครีโอจำนวนสองคลิป
แพทย์ณปภาตันตระกูลและออฟฟี่อรพันธ์ด่านวัฒนกุล
หรือออฟฟี่แม็กซิมได้รีวิวสินค้าชิโนบิค่ะ
ก้อยรัชวินวงวิริยะนะคะได้รีวิวสินค้าสลิมมิ้ว
โฟสกลรัฐวรอุไรค่ะก็ได้รีวิวสินค้าสกินมิ้ว
หญิงแย้นนทพรนะคะธีระวัฒนสุขค่ะ
ก็ได้รีวิวสินค้าสลิมมิ้วเช่นเดียวกันโดยพนักงานสอบสวนนะคะ
ก็ได้เรียกดาราทั้งเก้าคนค่ะให้เข้ามาพบภายในวันที่สี่
ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ เรียงตามลำดับดังนี้ค่ะ
วันที่สี่นะคะช่วงเช้าม้าออนภาช่วงบ่ายสายป่านอภิญญา
วันที่ห้าค่ะเมพิชชนาธิ์และเจสซี่วาดนะคะ
วันที่ หก ค่ะ แพทณปภาและออฟฟี่อรพันธ์
และก้อยรัชวินค่ะ วันที่เจ็ดนะคะเป็นหญิงแย้นนทพรและโฟสกลรัตน์ค่ะ
นอกจากนี้นะคะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ยังได้บอกอีกนะคะว่าเบื้องต้นนั้นพบดาราจำนวนห้าสิบเก้าคนค่ะ
ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะซึ่ง ในวันนี้นั้นได้เรียกจำนวนเก้าคนชุดแรก
เข้าพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำแล้วก็จะมีการรวบรวมหลักฐานนะคะ
พิจารณาว่าเข้าข่ายความผิดหรือไม่ซึ่งจะต้องตรวจสอบนะคะ
ไปถึงพยานหลักฐานอื่นอื่นที่จะเกี่ยวข้องด้วยเช่นเรื่องการใช้นะคะ
รวมถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างต่างค่ะโดยการออกหมายเรียกดารานะคะ
จะออกทั้งหมดสองครั้งด้วยกันค่ะหากไม่มาพบนะคะ
ก็จะทำการออกหมายจับตามกระบวนการ ในส่วนของกรณีนะคะ
ที่ดาราค่ะอ้างว่าเป็นผู้เสียหายนั้นนะคะ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็บอกว่าจะต้องสอบปากคำก่อนนะคะ
เนื่องจากว่าดารานักแสดงเนี่ยจะต้องมีการรับเงินค่าจ้างค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นนะคะก็ทราบว่าดารานั้นรับเงินค่าจ้างในการรีวิวสินค้า
ในจำนวนตัวเลขหกหลักด้วยกันค่ะซึ่งในส่วนของดารานักแสดงนะคะ
ก็สามารถให้การได้ทุกอย่างตามสิทธิ์นะคะแต่ตำรวจเองค่ะ
ก็จะมีวิธีการตรวจพิสูจน์พร้อมยืนยันนะคะ
ว่าจะวิเคราะห์และพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนทั้งตามข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงอย่างเป็นธรรมค่ะ
พร้อมยืนยันนะคะว่าไม่ได้จับจ้องเอาผิดเฉพาะตัวดารานักแสดงเท่านั้นค่ะ
เพราะว่าในคดีนี้นะคะได้มีบุคคลธรรมดาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
โดยเบื้องต้นนะคะหากดารานักแสดงค่ะตรวจพบความผิดนะคะ
ก็จะมีการเข้าข่ายความผิดค่ะตามข้อหาโฆษณาเครื่องสำอางด้วยข้อความอันเป็นเท็จ
หรือเกินความจริง ข้อหาโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จ
หรือเป็นการหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร ข้อหาโฆษณาคุณประโยชน์ คุณภาพ หรือสรรพคุณของอาหาร
เพื่อประโยชน์ทางการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมถึงข้อหาการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมนะคะ โดยเป็นเท็จที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนหรือบุคคลอื่นค่ะ
สำหรับการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งแปดคนนะคะเบื้องต้นค่ะในคดีนี้ทั้งหมดนั้นยังคงให้การภาคเศษนะคะ
แต่ว่าให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะได้มีการรวบรวมผู้เสียหายได้ทั้งหมดห้าร้อยคน
มูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
ในคดีนี้นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็ยืนยันนะคะว่าจะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาค่ะแล้วก็จะดำเนินคดีจนถึงที่สุดนะคะ
เนื่องจากว่าคดีนี้นั้นค่ะจะถือเป็นตัวอย่างให้กับดารานะคะรวมถึงบุคคลอื่นๆค่ะที่จะรับรีวิวสินค้านะคะ
ให้มีการตรวจสอบผลิตภัณฑ์รวมถึงข้อเท็จจริงต่างให้ชัดเจนค่ะ
เนื่องจากว่าดาราหรือตัวบุคคลที่จะมารีวิวนั้นจะต้องมีความรับผิดชอบนะคะต่อประชาชน
รวมถึงตั้งอยู่บนความถูกต้องแล้วก็ไม่สร้างความเสียหายให้กับบุคคลอื่นด้วยค่ะ
พลอยชจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ขอบคุณคุณพลอยสจีด้วยนะคะ